ผู้หญิงคนหนึ่งเมาขี่มอเตอร์ไซค์มาล้มสลบบนทางเปลี่ยว
แต่คุณผู้ชมครับมีพลเมืองดีมาช่วยเธอไว้ได้อย่างปลอดภัย

เป็นไรอะพี่ เป็นไรครับ เป็นไรพี่
พี่เป็นไรครับ อยู่ตรงไหนอะ รถหนูลงข้างทางอะพี่ช่วยดูให้หน่อยได้ไหมคะ
อยู่ตรงไหนอะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่หนูเพิ่งเพิ่งฟื้นมาพี่
คุณผู้ชม น้องผู้กำกับรายการผมพูดในหูมาเขาคุยกันในห้อง control เอง เขาบอกว่าเป็นเขาเขาไม่จอดครับ
เขานึกว่าผี อ๋อนึกว่ามิจฉาชีพด้วย
เป็นผมผมก็คิดอย่างนั้นคิดก่อนแล้วเรายิ่งอ่านข่าวเยอะโอ้โหไม่ใช่ลงไป
โอ้ยผู้หญิงบอกรถตกข้างทางบอกว่าลงไปปั๊บผู้ชายแม่งกรูโทษผู้ชายกรูมาเพียบเลยตายเลย เนี่ย เออ เออ
คือคือเราอ่านข่าวแล้วเราก็เห็นมิจฉาชีพเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับตัวผู้เองผู้จะตั้งกาดสูงเลย
จะไม่มีทางลงไปอะไร ยิ่งถ้าเป็นพี่ปุ้ยเป็นผู้หญิงขับไปคนเดียวแบบนี้
ถนนมืดไหมปุ้ยดอม มืดเลย ไม่มีไฟ มืดมาก ไม่มีไฟเลย
มืดตึ๊บแล้วสลบไปแล้วจนกระทั่งรู้สึกตัวลุกขึ้นมาปั๊บ
ยืนขอความช่วยเหลืออยู่ริมถนนนี่ฮะสองคนนี้มานี่ตี
เกือบจะตีสามแล้วนะของยี่สิบเจ็ดสิงหาคมนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
มีพลเมืองดีสองคนนะครับมาพบเธอลงมาถามเธอ
อยู่เป็นเพื่อนเธอจนแฟนเธอมารับโอ้โหพี่ดีจริงนี่
พลเมืองดีนะครับหลายคนเข้ามาติดตามสถานการณ์นี้
เหตุการณ์นี้ด้วยความรู้สึกชื่นชมโอ้โหสองคนนี้ดีจริง
มีน้ำใจช่วยเหลือผู้หญิงถ้าไม่ได้พี่สองคนไม่รู้ว่า
จะเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงคนนี้บ้างจริงจริงเนี่ยนะฮะ
เขาขับรถจะผ่านไปแล้วล่ะนั่นน่ะทุกคิดเหมือนกันทุกคนอะ
หนึ่งผีสองมิจฉาชีพ
แต่ก็ตัดสินใจวนรถกลับมาฮะ
แล้วมาเดินช่วยหาส่องไฟรถหนู
หัวทิ่มไปตรงไหน นะครับ ค่ะ

มารับกลับ บ้านไปอย่างปลอ้ ดภัยนะ โอ

โอ้โหโอ้โห นี่
แต่เราเตือนถ้าใครไปประสบเหตุแบบนี้

โทรเรียกกู้ภัยหรือตำรวจมาด้วยก่อน ครับ

เวลาผมอ่านข่าวเจอคนดีแบบนี้

ฟูเป็นเรื่องที่ดีต่อใจ

สังคมน่าอยู่ขึ้นเยอะเลยอ่านข่าวนี้